คุณผู้ชมค่ะไปดูมิตรภาพดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงเคยเห็นภาพกันแล้วนะคะ
ภาพที่พี่นัทมีเรียแล้วก็พี่เต๋าสมชายค่ะสวมกอดกัน
เป็นมิตรภาพแบบครั้งก่อนแล้วใช่ไหม
เออคือต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ใครนะดูแล้วมันก็ยิ้มตามคุณผู้ชม
เนี่ยโมเมนต์นี้เหมือนเขามาซ้อมคอนเสิร์ตกันเนาะ
แล้วเขาต้องแบบมาเจอกันมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
เออนะคะก็มีการแบบมาทรงมาซ้อมก่อนมาซ้อมก็มีการแบบว่าเออ
มาประชุมทีมกันนิดนึงแล้วก็เห็นภาพสวมกอดกันแบบนี้

ช่วงนี้เป็นช่วงซ้อมกันทั้งคู่ก็เลยมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง
ซึ่งพี่เต๋าบอกว่านี่คือการเจอกันในการร่วมงาน
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอนะคะ
แล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีให้กันเสมอ
ดีใจค่ะที่แฟนคลับเก่าของตัวเองแล้วก็นัทมีเรียนะ
เห็นแล้วมันมีความสุขจริงค่ะ

ผมว่ามิตรภาพดีมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

ผมคงไม่ได้ทำการแสดงหรืออะไรต่าง
ต่างเพราะว่านี่มันเรื่องของชีวิตจริงนะครับในความเป็นเพื่อนกัน
สิ่งสำคัญคือเราเราดีใจที่ที่ได้กลับมาเจอกัน

อย่างตัวผมเองอย่างแฟนคลับผม
แฟนคลับน้องนัทแฟนคลับทั้งแกรมมี่ทั้ง อาร์ เอส
ผมว่าเขาเขามีความสุข

แต่เขาก็แอบบ่นนิดนึงว่าเขา

บัตรแน่นจริงคอนเสิร์ตนะนะ
ใครก็อยากดูใช่ นะคะ